พิกัดเฮงวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเจอกับหมอไก่
ซึ่งหมอไก่เขามีสถานที่แนะนำให้กับเรา
จะพาไปกราบไหว้เกจิชื่อดังอย่างหลวงปู่ศุกร์วัดปากคลองมะขามเท่า

อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วง พิกัดเฮง พิกัดเฮง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาชมอีกหนึ่งตำนานพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ
ที่เรียกว่าเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งยุคเลยก็ว่าได้ค่ะ
นั่นก็คือหลวงปู่ศุกร์แห่งวัดป่าคลองมะขามเท่าจังหวัดชัยนาธค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเมื่อมาถึงที่วัดนี้ค่ะเราก็ต้องมาที่ศาลาหลวงปู่ศุขกันก่อนเลยนะคะ
และที่สำคัญนะคะที่นี่ค่ะยังมีพระรูปของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
ซึ่งท่านเป็นสิทธิเอกของหลวงปู่ศุกร์ค่ะ

เราก็ต้องทำการจุดทูบจุดเทียนแล้วก็ปิดทองด้านหน้าก่อน
แล้วค่อยไปไหว้หลวงปู่ด้านในนะคะ

ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อที่สร้างกันมา

เคยเกิดปฏิหารคือผมงอกเล็บงอกใช่ไหมคะ

เล็บท่านยาวได้แล้วก็มีการตัดไปแล้ว
ก็ยังงอกอีกไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะโยม
มันสองถึงสามครั้ง
อันนี้คือรูปหล่อที่ทันหลวงปู่ศุข
หล่อรูปหล่อนี้เสร็จหลวงปู่ทันอธิษฐานจิตรูปหล่อของตัวเอง
แล้วก็ไม่นานท่านก็มรณภาพ

ก็ทำตั้งแต่สมัยท่านอายุยังไม่เยอะ

แต่ที่ได้ยินชัดเนี่ยแน่ในเรื่องของสุขภาพ
หลวงปู่เนี่ยน่าจะชอบคนที่มาขอแล้ว
สิ่งที่ถวายท่านคือการสร้างบุญเช่นบวชถือศีล

พี่ก็จะถามว่าอ้าวบนอะไรไว้บนให้คุณแม่

แล้วดันหายก็เลยมาแก้บน
แล้วไม้ตะพดด้านนี้นี่คือเป็นของหลวงปู่เลยไหมคะ

พระคุณเจ้าคะอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเสด็จ
ท่านมาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุกร์ได้ยังไง
เมื่อก่อนข้างหน้าเนี่ยเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมโยม
เสด็จท่านก็นั่งเรือกลไฟมา

เสด็จในกรมท่านก็เลยไปสตาร์ทเรือเรือก็เลยติด

เกิดความศรัทธาในหลวงปู่ก็เลยมาเรียนวิชา
หลวงปู่เนี่ยมีความรักเสด็จในกรมมาก

เพราะตอนที่เสด็จในกรมท่านสวรรคต
หลวงปู่ก็ตอมใจมรณภาพภายในปีเดียวกัน
ที่ที่มีหลวงปู่จะต้องมีรูปเสด็จในกรม

เป็นจุดที่ทุกคนเวลาที่มาไหว้หลวงปู่ศุกร์

เหมือนเราอธิษฐานจิตเดินลอดใต้ฐาน

วนสามรอบโยม
เมื่อสักครู่นี้ที่เราเดินวนรอบสามรอบค่ะ
นอกจากเราจะเดินล่อใต้หุ่นขี้พึ่งของหลวงปู่ศุกร์แล้วนะคะ
เรายังได้เดินล่อใต้สรีระสังขารของหลวงพ่อสำราญด้วยค่ะ

ต้องรบกวนถามจากพระคุณเจ้าค่ะ
แล้วก็ย้ายมาที่อำเภอวัดสิงห์อยู่วัดบำรุงธรรม

แล้วก็ย้ายมาวัดประขอมะขามเท่า

แล้วก็มาตั้งเป็นสำนักเรียนบารีเรียนนักธรรมที่นี่
สรีระของหลวงปู่สำราเนี่ยคือเป็นของจริงเลย

แต่ว่าจุดนี้นี่คือต้องมาให้ได้เลยใช่ไหม
นี่คือโกรธใส่บรรจุอัฐิของหลวงปู่ศุขเป็นของแท้
หลังจากพระราชกุศลก็เอาอัฐิของปู่เนี่ยใส่ไว้ในโกศอันนี้ก่อน
ก่อนที่จะอับบรรจุในเจดี
ส่วนนี้คือส่วนของเป็นตำราใบลาน

ถ้ามาที่นี่ต้องมาที่โบสถ์หลังนี้เลยค่ะ
เพราะว่าไฮไลท์นะคะก็คือภาพจิตกรรมฝาผนังค่ะ
ฝั่งนี้นะโยมนะ ลายของภาพวาดจะไม่เหมือนกับสองฝั่งนี้
ด้านล่างจะเป็นภาพของพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญทุกกิริยา

นางสุชาดาก็เอาข้าวอาหารมาถวายมื้อแรก
ส่วนด้านบนนี้เป็นแม่ธรณีบีบมวยผม

ส่วนด้านนู้นเสด็จท่านก็ใส่อารมณ์ขันลงไป
เป็นคติธรรมนะคนทำตัวดีก็ดีคนทำตัวไม่ดี
ถ้าตกน้ำโดนจระเข้กินโดนอะไรอย่างนี้
ภาพสองฝั่งนี้เป็นภาพที่ทหารวาดไว้ใช่ไหม
แล้วมันปีหนึ่งมีน้ำท่วมน้ำท่วมใหญ่
โยมเห็นรอยน้ำท่วมไหม อ๋อ

แต่ด้านนี้ไม่มีรอยน้ำท่วมเลย เออ

และไม่มีความสึกหรอไม่มีความเสียหาย
ก็เป็นเรื่องที่แปลกใช้คำว่าแปลกเนาะ

เป็นปีที่ครบรอบหนึ่งร้อยปี

สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกร้อยปีมรณการ
เอาไว้แจกวันครบรอบมรณการร้อยปี
เหรียญย้อนยุคหลวงปู่ศุขใช้พิมพ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก
มีสามเนื้อเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดง
อันนี้เป็นพิมพ์ใบโพส่วนอันนี้เป็นพิมพ์ใบสาเก
เราจะเปิดจองน่าจะประมาณเดือนเมษายน
ส่วนจะมีพิธีพุทธาพิเศษประมาณเดือนกรกฎาคม
วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กรกฎาคม
จะมีพระเถระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศมาร่วมในงานพุทธาภิเษกในครั้งนี้
พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบพระเกจิอาจารย์อย่างหลวงปู่ศุขค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านเห็งปังร่ำรวยนะคะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

ขอบคุณหมอไก่นะอยากได้อะ
อยากได้ก็ร่วมสนุกกันไงคะกับ เฟซบุ๊กแฟนเพจตลอดข่าวนะคะ
เราจะตั้งโพสต์เอาไว้แล้วคุณผู้ชมรู้คำตอบรีบตอบกันเข้ามาได้เลยจ้า